คุณผู้ชมครับวันที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้ดิใช่ไหม
ใช่วันนี้ ยี่สิบสองพรุ่งนี้ใช่ไหม
ถนนทุกสายมุ่งสู่ริมโขงนครพนม
เพราะว่าพระเอกหนุ่มรูปหล่อโตโน่เขาจะว่ายน้ำข้ามโขงช่วยสองโรงพยาบาล
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปลาวครับ
เมื่อวานนี้เขาไปถึงนครพนมแล้วครับคุณผู้ชมฮะนี่ที่เขาไปถึง
ว่ายน้ำข้ามสองฝั่งโขงจากตัวเมืองนครพนมไปยังแขวงคำม่วนสปปลาว
เพื่อระดมทุนจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปลาวของนักแสดงชื่อดังโตโน่
พอไปถึงฮะทำกิจกรรมจิตอาสา ไปช่วยเก็บขยะริมแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับ เก็บขยะเหรอ โอ้ดี
ได้รับการต้อนรับจากคนนครพนมคนในพื้นที่อย่างอบอุ่นโตโน่ปลื้มใจมากปลื้มใจมากนะครับ
เขากับทีมงานบอกว่าโอ้โหมาแบบนี้แล้วสบายใจชื่นใจมีกำลังใจ
สีหน้าตอนนี้ที่อาจจะเคร่งเครียดสักหน่อยคือโตโน่กำลังตอบคำถามถึงดราม่า นะครับ
แต่เขาบอกเขาไม่สนหรอกเขาจะทำต่อไปเขาพร้อมแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ
เขาจะทำให้สำเร็จเพื่อช่วยแพทย์พยาบาลที่เหนื่อยกว่าเขาอีกเยอะเขาบอกแบบนั้น ใช่
โตโน่ยังตะเวนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลนครขออภัยครับในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
แล้วไปพบปะหัวหน้าส่วนราชการอาทิท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ไปเพื่อประสานความพร้อมในการจัดสถานที่และสำรวจเส้นทาง
โตโน่ยังบอกอีกว่าหลังจากเตรียมความพร้อมนะครับ
จะเปิดกองทุนรับบริจาคมาประมาณหนึ่งเดือน
เริ่มต้นกองทุนเงินส่วนตัวประมาณหนึ่งล้านบาทครับ
แล้วก็มีผู้ใจบุญสมทบอีกหนึ่งล้านบาท รวมเป็นทุนสองล้านบาท
ถือว่าเกินคาดแล้วนะฮะมีผู้ใจบุญให้ความเมตตาร่วมบริจาคสนับสนุน
แล้วตอนนี้กว่าเจ็ดล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
คาดว่าวันที่จะว่ายน้ำข้ามโขงน่าจะมียอดไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ครับ อืม นี่คุณผู้ชมดูจากมุมสูง นะฮะ นี่แหละครับคือแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล
นายจีรวัตรนรงกิจพาณิชย์ตัวแทนชมรมนกเป็ดน้ำนครพนมบอกว่า
จากประสบการณ์ของผมนั้นหรือ ผมว่าตอนนี้ สภาพน้ำในแม่น้ำโขงถือว่าไม่อันตราย
ส่วนสภาพอากาศที่บอกเอออากาศเย็นริมโขงเย็นแล้วนะครับตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะครับ
แต่เขาบอกว่าอุณหภูมิในแม่น้ำโขงเนี่ยอุ่นนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องการเป็นตะคริว
สำหรับดราม่าเรื่องของการใช้อุโมงน้ำฝึกซ้อมของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
จนมีคำชี้แจงออกมาแล้วก็สวนกับกระแสดราม่า ว่าโตโน่ได้มีการจ่ายค่าบริการตามระเบียบ
ไม่ได้เข้าไปใช้อุโมงน้ำแบบฟรีจนล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดใช่ไหมน้ำแข็ง

มีเอกสารของบริษัทที่ดูแลการจัดกิจกรรมข้ามโขง

นี่ฮะก็คือเป็นฉบับสำเนา
คือส่งข้อความไปขอความอนุเคราะห์การใช้อุโมงน้ำ
ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

โตโน่ได้ใช้อุโมงน้ำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงทางจุฬาเอง
ก็มีการออกมาโพสต์ด้วยนะเมื่อวานนี้

จุฬาก็ตอบสามข้อหนึ่งในนั้นน้ำแข็งอธิบายสั้นนะ
คือเขาก็ถามว่าบุคคลทั่วไปสามารถใช้อุโมงน้ำได้หรือเปล่า

คนที่สนใจใช้อุโมงน้ำสามารถใช้ได้นะ
แล้วก็ผ่านการทำเรื่องขอมาที่คณะครับ
แล้วที่ให้คุณพาคินใช้เพราะอะไรล่ะ

เออคือเขาบอกว่ามันมีที่ผ่านมามันมีอุโมงน้ำชำรุดไง
แล้วหลังจากนั้นก็มีการซ่อมแซมแล้วพอมาเจอโควิดอีก
ทีนี้ค่ะรอบนี้ที่คุณโตโน่มาขอใช้ให้ใช้ฟรี
เพราะว่าอุโมงน้ำมันเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์

เป็นกิจกรรมแบบเหมือนกับเพื่อสังคม

แล้วไอ้เอกสารภาพที่หลุดออกมาว่า
มีการจ่ายเงินกันอะไรก่อนหน้านี้

คือตอนแรกที่ออกมาแล้วบอกว่า
ทางคณะยินดีให้ความอนุเคราะห์โดยมีค่าใช้จ่ายตามระเบียบถูกไหม
ตอนแรกออกมาแบบนั้นแล้วก็ลบโพสต์ไป

แล้วหลังจากนั้นมันก็มีประเด็นเพราะว่าคนไปขุด
ในไอจีของโตโน่แล้วบอกว่าอ้าวโตโน่บอกว่าได้ใช้ฟรีนี่

ทีนี้แหละพอจุฬาออกมาอีกรอบนึง
แล้วก็มาบอกว่าสุดท้ายให้ใช้ฟรีจริงมันก็เกิดคำถามว่า
ถ้าเกิดชี้แจงตั้งแต่แรก
จริงมันเป็นเหตุผลที่สังคมเข้าใจได้

โอ้โหแค่เรื่องการใช้อุโมงน้ำ

ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากการสื่อสารผิดพลาด

หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดไม่จริงหรือเปล่า

คือคือต่อให้ดราม่าจะมาขนาดไหน
คนที่เขาจะต้องทนกับดราม่านี้

ใจก็พร้อมแล้วไม่ได้สนดราม่าอะไร
ตั้งใจจะทำเพื่อหมอเพื่อพยาบาลอย่างเดียวเลย

แล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัย

ได้ทำดังประสงค์ครับ